ปุ้ยเราสองคนมีแล้วสงสัยจะสู้ไม่ได้

ยังไงไหนเอามาประชันซิ
คือราคาอาหารอาจจะหลักสิบนะ

เตี๋ยวกระมังหลังเขาฟังชื่อแล้วเขาต้องมา
นึกภาพหลับตาเลยนั่งกินก๋วเตี๋ยวแล้วแวดล้อมด้วยเขา
เขามาฉันจะไปนะ เออ

ก๋วยเตี๋ยวกระมังหลังเขากับกระเพราถาด

ราคาเห็นไหมสามสิบบาทเดี๋ยวจะให้ดูวิวนะ
ไม่แพงไม่แพงเลยแต่ละเมนู
นี่คือบรรยากาศอันนี้เริ่มเห็นแล้ววิว
น่ากินแบบนี้ใช่ไหมนะก๋วยเตี๋ยวกระมังหลังเขาอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลดอนขวางอำเภอเมืองอุทัย
แล้วเห็นไหมวิวเห็นไหมภูเขาลายล้อมไปหมดเลยฮะ
บรรยากาศเรียบง่ายตั้งอยู่ข้างทางแบบนี้
ถนนสายหลังวัดสังกัดรัตนคิรีนะฮะ
เส้นทางนี้ไปยังอำเภอทัพทันนะฮะ
ด้านในจะเป็นทุ่งนานโล่งหน่อยคนที่ไปทานอาหารแบบนี้นะ
นั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปชมวิวทิวทัศน์กันไป
ของขุนเขาสแก่กรังโอบล้อมไปอย่างสวยงามทีเดียวนะครับ
เมนูก๋วยเตี๋ยวเขามีเอกลักษณ์มากจะใส่กระมังย้อนยุค
ไอ้กระมังถ้วยแบบนี้สังกษีเนี่ยเคาะแป้งแป้งแป้งเนี่ยอร่อยทีเดียวล่ะนะฮะ
เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณสมัยก่อนนะฮะ
เขามีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกาเหลา
ราคาแค่กระมังละยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะ
เมนูข้าวก็มีครับนะฮะข้าวผัดไข่ข้าวผัดกะเพรา
ถาดพร้อมข้าวสวยร้อนราดด้วยกะเพราแล้ว
แต่จะสั่งเป็นหมูเป็นอะไรก็แล้ว
แต่กะเพราถาดสังกษีแบบนี้น่ากินทีเดียวเชียวนะครับ
ราคาเพียงถาดละสามสิบบาทเท่านั้น
ถ้าเป็นหมูกรอบก็สามสิบห้าบาท
เมนูถ้าเพิ่มไข่ดาวก็เพิ่มอีกสิบบาทนะฮะ

เพราะคนทำงานก็มีหน่วยงานราชการเอกชนพักกลางวันก็ไปทานอาหารกัน
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหคนเต็มทาง
วันเพราะคนก็หยุดกันก็ไปชิมกันนะครับ
คู่สามีภรรยาเจ้าของร้านพี่เมตตากับพี่จิมรสัก
เขาบอกว่าอาหารที่นี่ก็ธรรมดาพื้นร้านไหนก็มีขายกันแต่เขาเน้นที่คุณภาพ
แล้วก็ภาชนะที่ใส่มันต้องดูแบบน่ากิน

ปริมาณอาหารก็รับรองครับอิ่ม

แถมวิวก็สวยขนาดนี้

ถึงบอกไงว่าเมื่อเขามาฉันจะไป
ถึงภูเขามาใช่ไหมเพราะวิวหลังข่าว

ที่ไหนนะ ฮะอยู่อุทัย อุทัย